คุณผู้ชมครับที่ตรังเนี่ยมีเหตุที่ต้องบอกว่าอุกอาจเหลือเกินนะฮะ
มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขับรถกระบะซิ่งแล้วก็ไปเบิร์นยางนะครับ
ตำรวจเมื่อคืนนี้ไปเจอตอนเที่ยงคืนได้เนี่ยก็ไปเตือน
ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะนี่แทงตำรวจนะครับ

นี่เพื่อนตำรวจต้องช่วยกันแบบนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่ยังสาหัสอยู่เลย ค่ะ
ตรงนี้เป็นถนนพระรามหกนะครับอยู่ที่ตำบลทัพเที่ยงในเขตเทศบาลนครตรัง
อยู่หน้าสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตรังนะครับห่างสารกลางแค่ห้าสิบเมตร
ห่างโรงพักษพเมืองตรังแค่หนึ่งร้อยเมตร
นี่เป็นของตำรวจนะฮะมีกองเลือดอยู่ด้วย
คนที่ถูกแทงบาดเจ็บสาหัสคือดาบตำรวจพงศธรคงศรีทอง
หรือว่าดาบจุนอายุสี่สิบปีเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบรามสพเมืองตรัง
เป็นตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดด้วยนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือบาดแผลที่ถูกแทงด้วยของมีคมเนี่ยเข้าศีรษะนะฮะเข้าคอแล้วก็ที่คิ้วด้วย
ที่ลำตัวก็อีกหลายแผล แล้วที่เกิดเหตุ ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมอยู่เจ็ดปลอก
นะ ก็เป็นของเพื่อนตำรวจแล้วฮะที่ตอนที่คนร้ายมาแทงดาบจุนเนี่ยเขาต้องยิงสกัดกันนะ
แต่กลุ่มคนร้ายก็หนีไป พอหนีไปเจ้าหน้าที่ก็วิทยุสกัดจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
ตั้งด่านสกัดจับด้วยนะครับ แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเที่ยงคืนห้าสิบสามนาทีของคืนที่ผ่านมา
นี่ฮะ ขับไปอย่างเร็ว กระบะอีซูซูสี่ประตูสีขาวแต่งซิ่งโหลดเตี้ย คือในรถเนี่ย
มีผู้ชายอยู่สามคนนะครับผู้หญิงหนึ่งคนนี่ขับเลยจุดเกิดเหตุผ่านหน้าสารากลาง
ไปยังวงเวียนหอนาฬิกา เราได้ภาพเพิ่มเติมนะครับ ก่อนจะเกิดเหตุนะฮะอ่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้ตอน
คาดว่าตอนหลบหนีดูก่อนเกิดเหตุ เที่ยงคืนห้านาทีห้าสิบสามวินาที จะเห็นจักรยานยนต์ของดาบ
พงศธรเนี่ยขี่ผ่านมาตรงถนนจุดเกิดเหตุ เที่ยงคืนหกนาทีกับหกวินาที
กระบะสีขาวคันนั้นจะเห็นขับตามรถของตำรวจไปอย่างรวดเร็วก่อนที่ไม่กี่วินาที
เห็นรถสายตรวจของตำรวจเนี่ยขับเข้ามาช่วยระงับเหตุแล้วรถกระบะของ
ผู้ก่อเหตุก็ขับหนีไปทางวงเวียนหอนาฬิกา ตามคลิปแรกที่ท่านเห็น อันนี้เมื่อคืน
บอกว่าดาบพงศธรคนเจ็บเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้แต่งกายนอกเครื่องแบบนะฮะ
ขี่รถไปตรวจสถานบริการแล้วก็ร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ในตลาดชินตานี่คือคนเจ็บนะฮะดาบพงศธร
คือดาบพงศธรเนี่ยเป็นชุดปราบปรามยาเสพติดด้วย
เมื่อคืนนี้เลยแต่งนอกเครื่องแบบเพราะว่าต้องไปตรวจสถานบริการ
สถานบันเทิงแล้วก็ ร้านพวกขายแอลกอฮอล์ในตลาดชินตา
ซึ่งในพื้นที่เขากำหนดว่าต้องเปิดไม่เกินเที่ยงคืน
มีคู่หูที่ไปด้วยกันคือสิบตำรวจเอกฤทธิพรช่วยมาก
จะขี่รถนำหน้ากันไปนะดาบพงศธรขี่คันหนึ่ง
หลังจากเลยเที่ยงคืนสถานบริการปิดหมดก็ออกมาจากตลาด
มาถึงปากทางเข้าออกตรงนั้นมีกระบะสีขาวที่กลุ่มคนร้าย
ขับออกมาจากร้านเหล้าในตลาดขับมาลักษณะซิ่งมาเลย
เครื่องมาเลย แล้วเบิร์นยางด้วยแบบเสียงดังลั่นเลย
ดาบพงศธรก็ขี่รถเข้าไปเตือน แล้วภาพที่เห็นก็คือ
พอเตือนเสร็จปุ๊บก็ขี่รถเพื่อจะกลับเข้าโรงพัก
สพเมืองตรังห่างจากที่เกิดเหตุแค่ร้อยเมตร
ก็มีสิบตำรวจเอกฤทธิพรเนี่ยขี่นำหน้าไปก่อน
จังหวะนั้นคนร้ายคงจะไม่พอใจที่เขามาเตือน
ขับรถไล่ตามมาปาดหน้าจักรยานยนต์ของดาบพงศธร
จนล้มลงรถล้มนะฮะแล้วทั้งหมดก็กรูลงมา
รุมชกต่อยใช้มีดแทงด้วยซึ่งคนที่เป็นคนแทงเนี่ย
เป็นคนที่นั่งอยู่เบาะหลังของกระบะ
ตำรวจเอกฤทธิพรเนี่ยพอเห็นเหตุการณ์ก็ย้อนกลับมา
แล้วใช้ปืนเนี่ยยิงสกัดกลุ่มคนร้ายยิงไปหกเจ็ดนัด
กลุ่มคนร้ายก็วิ่งหนีขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับหนีไป
นี่แบบนี้นะฮะแต่ตอนนั้นสิบตำรวจเอกฤทธิพร
ต้องไปช่วยดาบพงศธรก่อนเพราะว่าถูกแทง
ก็พาขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ไป
นำตัวไปส่งโรงพยาบาล ที่เหลือก็ไล่ตั้งด่านสกัดกัน
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่ทันนะฮะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า

นี่ตำรวจนะจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น
คาดว่ามานั่งดื่มสังสรรค์เมื่อคืนนี้ ได้คุย
ดูแลร้านบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมานั่งที่ร้านจริง
มาตั้งแต่สองทุ่มมากันสิบกว่าคน
จากนั้นเที่ยงคืนก็เดินทางกลับ
ระหว่างที่ผู้ก่อเหตุนั่งดื่มกินกันอยู่
ก็ดูปกติดีไม่ได้มีการโวยวายหรือว่าทะเลาะวิวาสกับใคร
ก็กินปกติจนร้านเลิกจนร้านเลิกแล้วก็ออกจากร้านไป
ที่ว่าจะมีการเครื่องอะไรไม่มีเพราะว่ามันไปเกิดข้างนอก
แต่ว่าคือ เขามาเที่ยวร้านร้านร้านพี่
สายหยีที่ตะบลนาพระอำเภอเมืองตรังนะฮะ
แล้วนี่ มีผ้าผ้ายางนี่คลุมเอาไว้นะครับ
สภาพรถคันนี้ยางล้อหลังด้านขวานี่แตกนะครับ

ตำรวจอีกนายหนึ่งก็เลยมายิงไล่ยิงสกัดกันเนี่ยนะครับ
กระจกหน้าถูกของแข็งกระแทกไปสองจุด แต่ไม่ใช่ร่องรอยอาวุธปืนนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูว่ามันคืออะไรนะครับในรถเนี่ยมีขนมเค้กวันเกิดอยู่ชิ้นหนึ่งด้วยอ่านี่คือหลักฐานนะฮะที่อยู่ในรถนะครับ

คือน้องของผู้ใหญ่บ้าน

นายติชานนท์คงเมืองอายุสามสิบห้าที่เป็นหลานชาย
ขับรถคันนี้ออกไปกินเลี้ยงฉลองวันเกิดที่ตลาดชินตา
ไปกับเพื่อนรวมสี่คนชายสามหญิงหนึ่ง

หลานเนี่ยขับรถกลับมาทิ้งเอาไว้ที่บ้าน
แล้วเพื่อนนี่ก็หลบหนีไปไม่รู้อยู่ไหน
ส่วนหลานชายเนี่ยตอนนี้ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว

ยอมรับว่าเป็นคนขับรถคันนี้จริง
แต่ไม่ได้ลงไปทำร้ายตำรวจ

บอกว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าไปไปก่อเหตุ

ส่วนนายติชานนท์คนขับรถกระบะเนี่ยตำรวจคุมตัวไว้สอบปากคำ
ตอนนี้ก็นานห้าชั่วโมงกว่าแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องเอาให้สิ้นสงสัยว่าเออตกลงเขาไม่ได้ลงไปจริงหรือเปล่า

ที่สำคัญก็คือตอนนี้ก็ต้องสอบถามจากพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือสิบตำรวจเอกฤทธิพร
ที่ลงไปช่วยเพื่อนตำรวจด้วยที่กำลังถูกแทง